เหมือนเหตุการณ์นี้ที่มีการถ่ายเอาไว้ได้

ล่าสุดมีความคืบหน้าจากกรมการขนส่งทางบกแล้วล่ะค่ะ

วิ่งระหว่างหมู่บ้านสยามนิเวศถึงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สองคันขับสวนเลนท่ามกลางการจราจรที่ติดขัด
บนถนนประชาอุทิศ ในคลิปนะคะแสดงให้เห็นว่า
รถคันที่บันทึกภาพเนี่ยไม่ยินยอมให้รถตู้วิ่งสวนเลน
แม้ว่าจริงแล้วจะสามารถเบี่ยงซ้ายหลบได้
เนื่องจากการขับขี่ของรถตู้สาธารณะแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ที่เขาบอกว่าคนอื่นหลบผมไม่หลบนี่นะคะคุณป๊อปดิฟเฟอร์

เป็นคลิปที่ถ่ายได้ตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะ
เพื่อยืนยันจริงบอกว่าสองคันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นครั้งแรก
ขับแบบนี้เป็นประจำขับสวนเลนทุกเช้า
บนถนนประชาอุทิศซึ่งก็แน่นอนเป็นอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ
เมื่อวานนี้กองตรวจการขนส่งทางบกตรวจสอบแล้ว
หลังจากเป็นประเด็นบนโลกโซเชียลนะคะรถตู้ทั้งสองคันตามคลิปวิดีโอ
ตรวจสอบว่ารถตู้คันที่หมายเลขทะเบียน หนึ่งสี่ หกเจ็ดศูนย์ห้า กรุงเทพมหานครเนี่ย
มีนายอัครเนศแก้วกัมพลเป็นผู้ขับ
แล้วก็รถตู้คันที่สองหมายเลขทะเบียน หนึ่งสี่ หกหกเก้า หก กรุงเทพมหานคร
มีนายวรอัตบุญเกิดลาบเป็นผู้ขับค่ะ
สอบสวนเรียกตัวมาสอบประคำนะคะ
ก็พบว่าทั้งสองก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ตรวจการขนส่งทางบกก็เลยดำเนินการเปรียบเทียบปรับผู้ขับรถทั้งสองราย
เทียบปรับเป็นจำนวนเงินรายละ สามพัน บาทค่ะ
แล้วก็ส่งไปอบรมความปลอดภัยในการขับรถ
ให้บริการเป็นระยะเวลา สาม ชั่วโมงนะคะ

ลงบันทึกประวัติการกระทำความผิดในฐานข้อมูลเอาไว้

จะดำเนินการพิจารณาพักใช้
แล้วก็เพิกถอนใบอนุญาตขับรถต่อไปค่ะ
เร็วดีพอมีข่าวแล้วก็มีนี่ไง

ไม่ชอบตลกคำที่เพื่อนบอกว่าเป็นประจำทุกเช้า
คือสองคันนี้เป็นขาประจำเลยในการสวนเลน
ขาประจำแบบอุ๊ยไม่มีใครจับได้ไม่มีใครว่าฉันนี่ค่ะ

ขวางทางเอาคลิปมาเผยแพร่โดน ไปเลยนะคะ อืม ค่ะ